สวยความงามกันบ้างแน่นอนทั้งสองท่านที่อยู่ข้างผมนี้ชอบ

วันนี้ถอดสูตรเป็นเรื่องของความสวยความงามคุณผู้ชม
ถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยความงามครับ
เป็นที่ปรารถนาของผู้หญิงทุกคน
และความปรารถนากลายเป็นความต้องการครับ
สามารถเกิดขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้
ถึงแม้เจอกับเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจที่ซบเศร้าก็ตามครับ
ความสำเร็จนี้ทางด้านของนายแพทย์สุวินไกรภูเบศ
หรือหมอวินเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นจากความคิดสร้างสรรค์
กล้าต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องไม่จำเจครับ
เส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ตราบใดที่ผู้หญิงตื่นเช้ามายังยืนอยู่หน้ากระจก
ตราบนั้นเครื่องสำอางก็ยังต้องขายได้
อะไรที่มีผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ยแต่ผู้หญิงก็ยังคงต้องสวยอยู่
เราก็เลยมองว่านี่คือธุรกิจที่ยังมีโอกาสอีกมาก
ความสวยงามคือสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนปรารถนา
และเป็นสิ่งที่นายแพทย์สุวินไกรภูเบศหรือหมอวินมองเห็นว่าเป็นโอกาส
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
ผู้หญิงหลายคนจึงเลือกใช้เครื่องสำอางแต่งเติมสีสันบนใบหน้า เพื่อเพิ่มความสวยงาม
โดยเครื่องสำอางที่มีคุณภาพ ราคาจับต้องได้
ทำให้แบรนด์นี้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของลูกค้า
การันตีด้วยยอดขายที่โตอย่างต่อเนื่อง
ปีที่ผ่านมายอดขายเติบโตถึงร้อยละยี่สิบเก้า

ก็เพราะเราเริ่มจากการดูแลพนักงาน

เพื่อให้พนักงานมีความพร้อมในการดูแลลูกค้า

ก็จะมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น
เรามีเทรนด์วิชาการแต่งหน้าวิธีการดูแลบำรุงผิว
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่ร้านของเราก็จะเป็นคนที่
นอกจากมีรายได้ที่ดีขึ้น happy ขึ้น
ก็จะมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น สวยขึ้นด้วย ใช่ครับ สวยขึ้นด้วย ยิ่ง อยู่นานยิ่งสวย เรียนจบหมอ แต่หันมาจับธุรกิจเครื่องสำอาง ซี อี โอ ธุรกิจเครื่อง
สำอางบิวตี้บอกอย่างภูมิใจว่า เพราะว่านี่คืออาชีพที่ผสมผสานความชอบและความรู้ได้อย่างลงตัว ที่จริง การเรียนแพทย์มาก็มีส่วนช่วยในการทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางอยู่แล้วเพราะว่า ingredient ต่างๆฟังก์ชันของผลิตภัณฑ์ในยุคแรกๆผมมีบทบาทตรง
ก็ค่อนข้างมากก็ได้อาศัยความรู้ที่เกี่ยวกับแพทย์เนี่ยมาใช้ในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วน เรื่องที่เรียนแพทย์มาอีกอันหนึ่งก็คือมันช่วยสอนให้เราคิดเป็นระบบต่างๆนะครับแต่แต่อีกด้านหนึ่งก็ผมก็เป็นคนชอบศิลปะชอบงานดีไซน์มันก็ช่วยได้เอาสองอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าทั้งศาสตร์และศิลป์มา มาผสม
เริ่มจากการบุกเบิก ขยายผลต่อยอด และวางเป้าหมายกำหนดนโยบาย
หมอวินวางเป้าหมายบริษัทให้เติบโตอย่างมั่นคง ด้วยกลยุทธ์ Multi-brand Multi-product Multi-channel
พร้อมลุกตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะในอาเซียน
ยามว่างของนักธุรกิจเครื่องสำอาง กิจกรรมสุดโปรดของหมอวิน คือการอยู่กับรถที่คลั่งไคล้
และสะสมมานานนับสิบปี ด้วยความรักรถเป็นชีวิตจิตใจ
จึงมีรถสะสมทั้งรถคลาสสิกและซุปเปอร์คาร์

ผมเคยซื้อรถโมเดลคันเล็กๆมาตอนเด็กๆนะฮะ
แต่พอมามีโอกาสได้เจอมันก็
ตอนนั้นก็ทำงานทำธุรกิจแล้ว
คือก่อนหน้านั้นผมก็เล่นรถอื่น
มาขับรถสปอร์ตบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ยังยังไม่ได้สะสมจริงจัง
จริงจังก็คือน่าจะเป็นคัน เก้าหนึ่งหนึ่ง คันแรก
สำหรับผมนะฮะการการดูแลรถเนี่ย ก็เหมือนคน
ก็คือต้องออกกำลัง
รถยนต์ก็ต้องมีการขับ
โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้ว

แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบขับรถ
แล้วชอบความหลากหลาย

ผมถ้ามีโอกาสจะพยายามเอามาขับ
เกือบเกือบทุกคันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส
ความสำเร็จของการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ
ยึดหลักง่ายๆ คือชีวิตต้องมีความคิดสร้างสรรค์
และอย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิม
ผมมองว่าการใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจ

ก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการคิดสิ่งใหม่ๆ
แล้วก็พร้อมเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่

ผมก็เอาวิธีการดำเนินชีวิตแบบนี้มาใช้กับธุรกิจเหมือนกันครับ